มีการสารฝันให้กับพระเอกผู้ล่วงลับอย่างคุณปอทฤษฎี
ด้วยการจัดทำบ้านสวนหลังเล็กในบ้านเกิดจังหวัดบุรีรำ
พร้อมกับมีสวนดอกมะลิด้วยจ้า
เป็นความฝันของคุณปอทฤษฎีเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
นี่แหละค่ะเป็นความฝันในการจะปลูกบ้านไร่หลังเล็ก
พร้อมกับสวนดอกมะลิที่บานสะพรั่งหน้าบ้านนะคะ
ไว้ที่จังหวัดบุรีรำบ้านเกิดของเขา
ซึ่งแม้วันนี้ค่ะตัวเขาจะจากไปเกือบหกเดือนแล้วเนาะ
แต่ครอบครัวสหวงก็ไม่ลืมสารต่อความฝันของลูกชายคนโต
สร้างบ้านหลังเล็กมีของใช้ส่วนตัวของสะสม
แล้วก็รูปถ่ายของปทฤษฎีเก็บไว้
รวมถึงมีพื้นที่สำหรับทำไร่นาสวนผสม
แล้วก็สวนดอกมะลิดอกไม้ที่ปทฤษฎีชอบมากที่สุด
รวมไปถึงเป็นชื่อของลูกสาวตัวน้อยด้วยนะคะ
โดยคุณพ่อสงวนค่ะตั้งใจจะให้เป็นตัวแทนของหลานสาวตัวน้อย
ที่จะได้อยู่คู่บ้านคู่กับบ้านของพ่อปอตลอดไปนั่นเองจ้า
เวลามะลิมา แม่โบมาหรือญาติพี่น้องมา
ก็จะได้มาพักผ่อนที่นี่ก็ ก็เลยมา มาร่วมกันจัดสวน
พอดีคนที่รักปอเนี่ยนะหรือที่เรียกว่าแฟนคลับเนี่ย
ก็ เป็นมืออาชีพ เป็นผู้รับเหมาในการจัดสวนอยู่แล้ว
มาจากระยอง ก็ขนต้นไม้มา อยากให้เป็นสัญลักษณ์
อยากให้เป็นส่วนของหลานมะลิ ให้ให้ให้เป็นสัญลักษณ์
ให้พ่อปอรู้ว่าสวนนี้สวนที่เขารักนั้นมีมะลิมาอยู่ด้วย

รวมไปถึงเหล่าแฟนคลับที่ยังรักแล้วก็คิดถึงคุณปอทฤษฎีนะคะ
นอกจากจะถือโอกาสมาเยี่ยมเยี่ยนครอบครัวของพระเอกในดวงใจแล้วค่ะ
ยังตั้งใจมาช่วยตกแต่งบ้านพักหลังนี้
แล้วก็ลงมือทำสวนดอกมะลิร่วมกับครอบครัวสหวงอีกด้วยนะจ๊ะ